ฝังอยู่ในดินนะคะที่สวนปามที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเรื่องนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไปดูสถานการณ์ไปดูเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
ระดมทีมสืบสวนจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค
ลงไปเร่งสืบสวนในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ค่ะ
ไปที่สพเฉลิมพระเกียรติติดตามความคืบหน้านะคะ
สำหรับคดีนี้ที่บ้านบางนกวักหมู่๒
ที่ตำบลสวนหลวงด้วยตัวเองค่ะ
ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้รายงานบอกว่า
พบร่องรอยกระสุนหนึ่งจุดที่ด้านหลังของรถค่ะ
แล้วก็มีรอยเล็บปุ้งกีของรถแบ็คโฮ
กดที่หลังคาจนยุบด้วย
ซึ่งตรงนี้ค่ะจะต้องไปตรวจสอบยึดรถแบ็คโฮล
แล้วก็ตามตัวเจ้าของรถคันนี้มาสอบปากคำ
เป็นการหาเบาะแสในการเชื่อมโยงคดีนะคะ
ทีนี้พอตรวจสอบสภาพซากรถ
ก็พบว่าชิ้นส่วนหายไปหลายชิ้น
โคมไฟหน้าโคมไฟหลังกระโปรงหน้ากระโปรงหลังประตูสี่บาน
หลังคาก็ถูกตัดไปบางส่วน
กระจกหน้าถูกตัดหายไปพร้อมกับเสาเอหน้ารถ
ภายในช่องเก็บของของคอนโซลหน้า
พบคู่มือประจำรถอยู่นะคะ
นี่ค่ะคือสิ่งที่พบแล้วก็สิ่งที่ไม่พบนะคะ
ก็มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนชุดพิสูจน์
หลักฐานและผู้เกี่ยวข้องร่วมวางแผนกันนะคะในการคลี่คลายคดี
ก็มีการกำชับให้หาหลักฐานเพิ่มเติมรอบด้าน
และพบว่าการฝังรถแบบนี้อาจจะเชื่อมโยงในคดีสำคัญ

แต่ว่าเรื่องนี้ตำรวจยังไม่เปิดเผยรายละเอียดค่ะ

แต่ถ้ารองสุชาติลงมาเนี่ยนะ
มันรับรู้ได้ถึงอะไรที่อาจจะไม่ชอบมาพากล

มันก็มีนัยยะในการลงมาของท่าน
ทีนี้ข้อมูลที่ตำรวจมีอยู่ในตอนนี้

แต่ตำรวจก็ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะ
เท่าที่เราทราบตอนนี้ก็คือทะเบียนรถ
อันนี้ทราบมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะกไก่สาม

ถูกระงับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
บริษัทไฟแนนซ์ฟ้องผู้เช่าซื้อในปีถัดมา

แล้วก็เจอรูที่พบท้ายรถ

ว่ารูที่เจอเนี่ยเป็นรอยกระสุนหรือเปล่า
แนวทางการสอบสวนสันนิษฐานแบบนี้นะคะ

หลุมฝังไว้เพื่อทำลายหลักฐาน
สาเหตุก็อาจจะเป็นขัดแย้งเรื่องการพนันหรือเปล่า

หรือไม่ก็เป็นแก๊งชำแหละรถนะคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นกว้างที่ตำรวจตั้งเอาไว้ค่ะ